ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะเด็กผู้หญิง
อายุขวบครึ่งเองค่ะหนึ่งขวบหกเดือน
วิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียนวิ่งเล่นอยู่กับพี่สาวอายุเจ็ดขวบ
แล้วก็ญาติที่เป็นเด็กผู้ชายนะคะวิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียนสักพัก
หายไปไหนก็ไม่รู้ แม่ก็ออกตามหาแม่เป็นแม่ค้าขายอาหารอยู่ในโรงอาหารของโรงเรียนนะคะ ครับ
หาอยู่สามชั่วโมงไม่เจอแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเห็นถังดักไขมัน
ฝามันเปิดแง้มอยู่ก็เลยลองเปิดดูแล้วลองใช้ไม้กวนดูในถัง
ศพของน้องอยู่ในนั้นค่ะ เนี่ย นี่คือ ใช่คุณแม่ร้องไห้แบบแทบขาดใจจริงๆคุณผู้ชม โอ้โห แม่ไปเจอศพลูก
เนี่ยค่ะนางจินพัฒน์ หลำเบนสะอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะนั่งกอดศพลูกสาว
อายุหนึ่งขวบหกเดือนค่ะ ลูกสาวตกลงไปในถังดักไขมัน
ในโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ตามตัวของหนูน้อยคนนี้นะคะ
ไม่มีบาดแผลตามร่างกายอะไรเลยนะคะ จากการสอบถามเนี่ย
ตัวคุณแม่เป็นแม่ค้าขายอาหารในโรงเรียนก่อนเกิดเหตุไปทำความสะอาดร้าน
แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาววิ่งเล่นกับพี่สาวอายุเจ็ดขวบแล้วก็หลานชายอีกคนนึง
ที่สนามย่าข้างโรงอาหารนั่นแหละค่ะ ผ่านไปสักพักหนึ่งอ้าวไม่เห็นลูกสาวคนเล็กแล้ว
พยายามหาจนทั่วนะคะคุณแม่บอกว่าหาอยู่แบบหลายชั่วโมง
คุณผู้ชมสามชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ไม่เจอก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยค้นหา ครับ
ไปเห็นว่ามีฝาพลาสติกที่ปิดทับถังดักไขมันสี่ถังบริเวณสนามย่า
มันแง้มอยู่ถังหนึ่งพอไปเปิดดูเจ้าหน้าที่ใช้ไม้กวนกวนดู
ร่างของหนูน้อยจมอยู่ในถังนั้นนะคะ น่าสงสารมาก
ก่อนเกิดเหตุคุณแม่บอกว่าก็ไปทำความสะอาดอยู่ในร้านขายอาหารในโรงอาหารนะคะ
แล้วก็ปล่อยลูกเล่นก็ไว้ใจว่าอยู่ในพื้นที่ข้างโรงอาหารเอง
ลูกสาวสองคนก็คือผู้ตายที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุขวบครึ่งนะคะ

เด็กสามคนเขาก็วิ่งเล่นกันที่สนามย่าข้างโรงอาหาร
แต่ระหว่างที่เล่นกันอยู่คาดว่าน้องผู้หญิงวัยหนึ่งขวบครึ่งเนี่ย
คงจะวิ่งไปในสวนหย่อม
ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่มีถังดักไขมันสี่ถังติดตั้งอยู่
ก็เลยคาดว่าน้องน่าจะวิ่งไปเหยียบฝาท่อที่เป็นพลาสติก

พอเหยียบปุ๊บตกลงไปปั๊บฝาท่อมันเหมือนพลิกกลับแล้วก็มันปิดเหมือนเดิมอะค่ะ
แต่ปิดไม่ค่อยสนิทไม่สนิทเหมือนฝาอื่นอื่น
แม่พอทำความสะอาดร้านอาหารในโรงอาหารเสร็จเรียบร้อย

ลูกสาวคนเล็กหายไปก็ตามหานะคะ
แจ้งเจ้าหน้าที่จนสุดท้ายเห็นฝา
ดักไขมันฝาหนึ่งที่มันแปลกเปิดดู
ในนั้นเนี่ยมีน้ำนะคะมีไขมันจากเศษอาหารอยู่

เจ้าหน้าที่ใช้ไม้มาคนดูในถังพบมือของน้องเนี่ยลอยขึ้นมาก่อน
แล้วร่างก็ลอยขึ้นมาน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
ลักษณะของถังดักไขมันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นถังพลาสติก
ฝังลงไปลึกสองเมตรค่ะ
ด้านบนเป็นปูนซีเมนแต่ฝาเนี่ยสีฝาเป็นพลาสติก

เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยค่ะ
คือฝาพลาสติกโอกาสของการโดนแดด
การแตกการกรอบมันก็มี ใช่
เพราะว่าถังนี้ที่มีน้องตกลงไปเนี่ย

ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าแผ่นพลาสติกแตกค่ะ
คือแผ่นที่วางอยู่บนท่อแล้วก็ที่เขาใช้เป็นแผ่นพลาสติก
เพราะว่าเวลาให้คุณครูหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงเปิดฝา
ดูดเอาไขมันเอาน้ำออกจะได้เปิดกันได้ง่าย
ก็เลยใช้เป็นพลาสติกแต่มันก็ไม่ปลอดภัย
คือปกติโซนพวกนี้มันต้องเป็นโซนพิเศษโซนเฉพาะ
ถ้าคนเดินไปเดินมาเนี่ยโอกาสพลาดมันสูง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องนี้นะครับ
ไปเจอกับหัวหน้าแม่ค้าในโรงเรียนนะฮะ
เล่าว่าวันเกิดเหตุก็มาทำความสะอาดร้านกัน
พร้อมกับแม่ของเด็กเพราะว่าเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วนะ
ก็เห็นพาลูกมาสองคนพร้อมกับหลานอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคน
แล้วเด็กก็วิ่งเล่นกันอยู่ตามภาษาเด็กทั่วไป
ส่วนแม่ของเด็กก็มาทำความสะอาดร้านอยู่
ช่วงที่น้องหายไปก็ได้ถามพี่สาววัยเจ็ดขวบ
พี่สาวก็ไม่รู้ว่าน้องหายไปตอนไหน
ตอนนั้นเนี่ยคิดกันไปถึงขั้นที่ว่าถูกคนร้ายจับไปขายหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าพอหากันไปหากันมาพบว่า
เด็กตกถังดักไขมันข้างโรงอาหารนะฮะ
ตอนนั้นแบบโอ้โหรู้สึกใจหายกันหมดเลย
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน้องก็จะมาวิ่งเล่นอยู่อย่างนี้กับพี่อยู่ตลอด
ปีก็เลยบอกแม่ก็ว่าไปดูกลางล่างปีนกลางล่างอะนะ ซึ่งกาพอว่าหลังจากนั้น
ก็ช่วยกันนะทั้งหมดนะคะก็ยามเลยก็ช่วยกันนะหมดต้นทางเลยเพราะเราไม่รู้จะไปหาตรงไหนอะนะ ก็เลยไอ้น้องก็อีกคนตู่ว่าตำรวจตู่หนึ่งอกอกกาวอะไรก็จะ
เรื่องนี้คือก็ความช่วยเหลือแล้วมีความรู้สึกว่า มันน่าต้องใช้อะตรงนั้นนะคะเพราะป้าต่อมันไม่ได้นั่นนะคะ ก็เลยให้กูไปก็มาอ้วนๆนะคะก็เลยนั่นนะน้องก็พอพูดขึ้นมา

แต่มันคงนะมันว่าแล้ว

โดยปกติก็จะเบี่ยงเล่นตัวของเขาอะ
แต่ว่าจากของเขาจะไม่ปล่อยติงน้องอะ
แต่รอบนี้ก็ไม่รู้ยังไง
พอเราไม่ได้เห็นตอนนั้นนะคะ อ๋อ พี่เขาก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าน้อง ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าว่า เราสันนิษฐานว่าถ้าสมมติว่าจะเขาเว้นนะนะเขาก็ต้องมาบอก

ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
ก็แน่นอนว่าพอผู้คนได้เห็นข่าวนี้
ได้ยินข่าวนี้ก็มีคำถามตามมาทันทีว่า

เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของฝาท่อ
ของสิ่งที่เป็นวัสดุ

เกิดจากผู้ปกครองที่ไม่ดูแล
หรือเกิดจากผู้ใหญ่ที่ไม่ป้องกันระมัดระวัง

เรื่องนี้นะครับทางนางสาวดวงแขเพชรเรือนทอง
มนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะฮะ
บอกว่าพอเกิดเหตุแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางโรงเรียนก็ได้ประชุมกับทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปแล้ว
เกี่ยวกับการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีก
หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาทำฝาถังดักไขมันเนี่ยให้เป็นปูนซีเมน
ตอนเนี้ยก่อนจะเกิดเหตุแล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นพลาสติก ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าเขาต้องมาตักขึ้นทุกอาทิตย์ใช่ไหม
เขาบอกว่าจะต้องมาดูดออกทุกหนึ่งเดือนค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าคือจริงแล้วจุดนี้มันไม่ใช่สนามเด็กเล่น
โรงเรียนก็มีแต่เด็กโตฝานี้เป็นพลาสติกเพราะว่าจะได้สะดวกเวลาครูผู้หญิงเปิด
ดูดไขมันออกดูดของเสียออกทุกเดือนแล้วก็ ป้องกันกลิ่นที่จะไปกระทบนักเรียนด้วยอืม
ก็เลยเป็นพลาสติก เดือนนึงมาดูดทีนึงเผื่อครูผู้หญิงอยู่จะได้ช่วยกันเปิด
กันง่ายแต่จากนี้ไปเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นฝาปูนซีเมนไปเลย
แล้วก็จะกั้นพื้นที่ให้ชัดเจนไม่ให้นักเรียนไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
บางทีเด็กเห็นก็เอาวิ่งเดินต่อไปห้ามเดินลักสนามด้วย
ให้ทางช่างเขาลองเลือกวัสดุดูว่าอันไหนที่จะ เปิดปิดได้บ่อยด้วย
แล้วก็แข็งแรงทนทานไม่น่าจะชำรุดคือปกติอะค่ะ
คือของพวกนี้ค่ะเราก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเราเราจำเป็นที่จะ
ปิดเปิดเนี่ยเราก็ เดิมเนี่ยมันมีอยู่แบบนี้มันก็
ไม่น่าจะ จะแตกลงไปได้หรือตกหล่นลงไปได้ค่ะ
ทางโรงเรียนบอกว่าได้คุยกับแม่
ของน้องผู้เสียชีวิตแล้วนะคะก็เห็นใจพร้อมให้การช่วยเหลือ
อย่างเต็มที่ทางฝ่ายของครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตก็บอกว่า
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายทุกคนเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
เป็นเหตุสุดวิสัยทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
นายสมศักดิ์กิติธรกุลพอทราบเรื่องนี้ก็เรียกทุกฝ่ายมาประชุมนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าทางโรงเรียนต้องทำใหม่นะฝาท่อต้องรีบทำด้วยค่ะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นปูนซีเมนหรือเปลี่ยนเป็นเหล็กเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนให้มันแข็งแรงมากขึ้น
แล้วก็ได้มีการเยียวยาช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็มีค่ารถค่าทำศพตามพิธีทางศาสนาอิสลาม
ส่วนความคืบหน้าทางคดีทางตำรวจสภ.เมืองกระบี่เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อม
สอบปากคำแม่ค้าบุคลากรในโรงเรียนและคุยกับแม่ของน้องผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
ศพของน้องนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่บ้านเกิดในจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับทางครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิต
ทางครอบครัวบอกว่าขออนุญาตแล้วกันไม่อยากจะให้สื่อมวลชนไปถ่ายภาพ
หรือว่าไปถ่ายบรรยากาศที่งานศพนะคะ
งดให้สัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าทางครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คือความจริงเรื่องนี้เป็นภัยใกล้ตัวนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าฝาบ่อเกลอะหรือว่าถังดูดไขมันแบบนี้
เดี๋ยวนี้ตามบ้านก็มี บ้านเดี่ยวเขาก็มี ใช่
อยู่หลังบ้านเนี่ยน้องหนูเห็นที่โรงเรียนเห็นที่บ้านเห็นที่ไหน
เห็นฝาท่อทั่วไปจะเป็นปูนเป็นพลาสติกเป็นไม้เนี่ย
เป็นตะแกรงเหล็กเนี่ยไม่ต้องไปเดินเหยียบ
เลี่ยงเหยียบไปเนี่ยโอ้โหมีปัญหาทุกที
ใช่ค่ะแล้วก็มีข่าวแม้กระทั่งบนถนนตกท่ออะไรแบบนี้
เดี๋ยวนี้คนบอกว่าถ้าเจอท่อเจอตะแกรงไม่ว่าตรงไหนนะ
หน่อยนึงอย่าไปเหยียบข้างบน